คุณผู้ชมฮะมาตามกันต่อกรณีเสียงเด็กปริศนา
หรือไม่ใช่เสียงเด็กก็ไม่รู้นะฮะ

บอกว่าได้ยินเสียงเด็กอยู่ในป่าต้นทูบ
ซึ่งเป็นป่ารกก็เป็นแอ่งน้ำที่เป็นคลิปออกมา
ได้ยินเสียงเด็กเหมือนเด็กร้องแว่เหมือนเด็กทารกเลยนะฮะ
ทีนี้กู้ภัยก็เปิดปฏิบัติการในการค้นหาเด็ก
ตั้งแต่หกโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
ตลอดทั้งคืนนั้นแล้วก็ตลอดทั้งเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ไปค้นหากันตรงข้างหมู่บ้านจัดสรร
ในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครสิทธิยา
ซึ่งตรงนี้คือเป็นป่าต้นทูบรกมาก
สูงท่วมหัวเลยแอ่งน้ำก็ลึกเท่าเอวเลย
กู้ภัยก็ต้องค่อยตัดป่าต้นทูบนี้
ค่อยไล่ไปดูว่ามีเด็กอยู่ข้างในหรือเปล่า
จะมีชีวิตของเด็กอยู่ข้างในหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็พยายามที่จะเงียบหูฟังเสียงเด็ก
ทีมข่าวของเราคุณกิติศักดิ์วีรัชชัยเจริญสุข
หรือว่าคุณติลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้เนี่ย
เห็นไหมตรงที่กู้ภัยเขาตัดป่าต้นทูบไปบ้างแล้ว

คุณติก็เดินเข้าไปด้วยความทุลักทุเล

ก็จะเต็มไปด้วยผืนน้ำแต่จนถึงขณะขณะเนี้ย
เราก็ยังไม่แบบว่ายังไม่ได้ได้ยินเสียงปริศนา

แต่ก็ตกพลวดลงไปในบ่อน้ำ

แล้วเข้าไปถ้าคิดดูเจ้าหน้าที่กู้ภัย

คุณติของเราตกลงไปในแอ่งน้ำแล้วเขาบอกว่าแอ่งน้ำมันลึก
บางจุดสูงเท่าเอวบางจุดสูงเท่าอกเลย

ใช่ค่ะ โอ้ยากเหลือเกิน

คลิปนี้ที่คุณติเขารายงานก็ถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลเหมือนกัน

แต่ขณะที่เจ้าหน้าที่แล้วก็คุณติกำลังทำข่าวอยู่นั้นนะฮะ
ปรากฏว่าจู่ทีมข่าวและกู้ภัยได้ยินเสียงปริศนา
มันคล้ายกับเสียงของเด็กทารกร้องดังออกมาจากป่าต้นทูบแห่งนี้
คุณผู้ชมไปฟังเสียงตรงนี้กันหน่อยนะฮะ
นี่ได้ยิน
ได้ยิน อย่างนี้นะ
ทีนี้ครับเราก็ต้องเอาคลิปต้นเรื่อง
คือคลิปที่ชาวบ้านเขามาถ่ายแล้วก็เขาอัดเสียงไว้ได้
กับเมื่อสักครู่นี้ที่ทีมข่าวแล้วก็ทางกู้ภัยได้ยินเสียงแงเนี่ยนะ
ลองมาเทียบกันว่ามันเป็นเสียงเดียวกันหรือไม่
ให้คุณผู้ชมลองฟังกันนะฮะ
อะไรวะนะ เมื่อวาน

เมื่อเปรียบเทียบกันไปมานะฮะเปรียบเทียบกันไปมาแล้ว
แล้วก็พินิษฐ์พิจารณาแล้ว คาดว่าเสียงเนี่ย
มันเป็นเสียงของนกอีโก้ง ใช่เออ
คุณผู้ชมแล้วจริงนกอีโก้งเนี่ยพอมาเปรียบเทียบอะ
จากเมื่อวานนี้ดิฉันกับคุณสืบสกุลก็ไปเปิดคลิปหาเสียงนกอีโก้ง
ซึ่งจริงเสียงนกอีโก้งมันก็จะเหมือนกับเสียงปริศนาที่เราได้ยินตอนแรกนี่แหละค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่เคยคิดว่ามันคือเสียงเด็กหรือเปล่า

เมื่อวานจริงดิฉันก็ตั้งข้อสังเกตแล้วคุณสืบสกุล
ตอนแรกที่ได้อ่านข่าวนี้คือด้วยความที่เพิ่งมีลูกเล็กไงคะ
แล้วเวลาเด็กร้องก็จะเข้าใจเสียง
ทีนี้เนี่ยอันนี้คือเสียงของนกอีโก้ง

เนี่ย มันคล้ายนะ

กู้ภัยเขาบอกมันน่าจะเป็นเสียงนกอีโก้งนะครับ
ตอนเข้าไปค้นหาแล้วไม่เจอและไม่ได้ยินเสียง

แต่ท้ายที่สุดเนี่ยคือชาวบ้านที่เขาถ่ายคลิปเสียงปริศนา

พอรู้ว่าเป็นเสียงนกอีโก้งก็โล่งใจ

แล้วก็ขอโทษพี่กู้ภัยที่ทำให้เดือดร้อนนะคะ
เอาฟังเสียงชาวบ้านที่เขาถ่ายคลิปเสียงปริศนาค่ะ
วันนี้เขาก็เจ้าที่นักข่าวอะไร

วันนี้ว่าผมก็สบายใจขึ้นในระดับหนึ่ง
แต่ผมก็ยังฝากขอโทษทีมงานกู้ภัย
กับสังคมทุกคนที่มาเฝ้าติดตามข่าวนี้ไง
เหมือนว่าผมก็ถ้าผิดพลาดตรงไหน

ครับทีนี้นะฮะเราก็เอาเสียงของคลิปต้นเรื่อง

แล้วก็เสียงที่ทีมข่าวของเราบันทึกได้
ตอนที่ไปทำงานร่วมกับหน่วยกู้ภัย
ไปให้ทางสัตวแพทย์เกษตรสุขเตชะ

และบริการวิชาการทางสัตวแพทย์
สัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

แล้วก็ธรรมชาติแห่งประเทศไทยนะครับได้ฟัง

ก็ยืนยันว่าเสียงที่กู้ภัยบันทึกได้
เป็นเสียงของนกอีโก้ง ค่ะ
นกมันกำลังสื่อสารกันเองภายในฝูง
อะไรนั่นนะฮะ ค่ะ
ทั้งนี้นะครับนกอีโก้งเป็นสัตว์ประจำท้องถิ่นไทย
นะฮะก็มีกฎหมายคุ้มครองด้วยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง
ไม่สามารถนำมาเลี้ยงเพาะพันธุ์หรือขายในเชิงการค้าได้นะครับ
โดยนกอีโก้งก็สามารถพบได้ตามแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์
เช่นทะเลสาบเชียงแสนนะครับ จังหวัดเชียงรายนะฮะ
บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็ทะเลน้อยจังหวัดพัทธลุงนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะสำหรับเสียงของนกอีโก้งแบ่งได้สามลักษณะคือ
เสียงตกใจหรือเป็นเสียงเตือนภัยให้กับฝูง

ก็เป็นเสียงเหมือนกำลังเกี้ยวพาราศี
และเสียงสุดท้ายคือเสียงที่นกอีโก้ง
สื่อสารกันในฝูงตามปกตินะครับ
โดยคาดว่าเสียงที่ได้ยินในป่าทูบฤษีที่จังหวัดอายุทยานั้น
เป็นเสียงที่นกอีโก้งกำลังสื่อสารกันในฝูงตามปกตินะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยุติแล้วนะ
ยุติปฏิบัติการในการค้นหาเด็ก
ใช่ค่ะได้ข้อสรุปเรื่องนี้แล้วนะคะ